เดี๋ยววันนี้พี่ก้องจะพามาบุกบ่อจระเข้ล้างคนเดียวนะครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็คงเอาไม่ทันนะฮะ
มา เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ายักษ์ใหญ่จะอยู่ในนี้ยังไงบ้างนะ
ได้ข่าวว่ามีหนึ่งตัวต้องถูกมัดไว้นะครับ

โอ้ยเนี่ยคุณสืบสกุล

เพื่อให้ดูว่าจราเข้ผอมเป็นไม้เสียบผี

อยู่ที่สถานจัดแสดงเลี้ยงแบบนี้ไว้

แล้วเห็นไหมที่นั่งรอบคนจะมาดูเต็มเลยนะ
แต่พอด้วยพิษโควิดด้วยสถานการณ์หลายอย่าง
ก็กลายเป็นว่าธุรกิจนี้มันซบเซาลง

ถูกปล่อยทิ้งไว้กินกันเองคุณ
แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปไปดึงเชือกที่มัดจราเข้ตัวหนึ่งไว้

มันชอบไปล่ากินจราเข้ตัวอื่น
นี่ไงต้องล่ามเอาไว้เพื่อไม่ให้มันไปกินเนื้อตัวอื่น

นอกจากนี้ยังมีคลิปอื่นยังมีภาพอีกนะ
ใช่ ค่ะ ว่า จราเข้แต่ละตัวแต่ละตัวโอ้โห
ตัวดำผอมเป็นไม้เสียบผีจริงคุณ
มทีนี้เราก็เลยต้องไปถามเจ้าของฟาร์มนะคะ
ก็คือนายสกุลงานวิวัตถาวรค่ะ
บอกว่าจริงตรงนี้นะจะมีคนคอยดูแลอยู่ตลอด

คุยกับประมงจังหวัดเนี่ยเดือนละครั้งก็ให้เข้ามาดูแลส่วนของการให้อาหาร
ถ้าเกิดไม่มีจริงก็ให้ติดต่อมา
ก็จะซื้ออาหารมาให้แล้วเขายืนยันนะ
ผมยืนยันจราเข้ไม่ได้อดแน่นอน
เขาบอกว่าจราเข้เนี่ยตัวโตขึ้นด้วย
เหรอแล้วคือเขาบอกว่าถ้าเกิดจราเข้อดจริง
มันจะเหลือแต่หัวและตัวมันจะเล็กกว่านี้
เอางี้ลองฟังเจ้าของฟาร์มเขาเล่าหน่อยค่ะ
ป้าเขาให้คนมาให้บ้างนะ ส่วนหนึ่งถ้าไม่มีจริงๆที่เขาติดต่อมาผม ผมก็ต้องซื้อมาให้อ้าวคุณดูจระเข้ดิครับอ้วน
ตัวสมบูรณ์นะเนี่ย อืมตัวโตขึ้นด้วย อ่าถ้าตัวจระเข้อด
คือมันจะเหลือแต่หัว
จะเล็ก ต้องติดต่อประมงอยู่นะถ้าบริจาคหรือว่ายังไง
ยังไม่ยังไม่ได้ตอนนี้
นะ แต่ก็ จะขายเลยก็ดีก็ยินดีไปขายครับ เขาบอกราคา อ่า

ตัวหนึ่งประมาณเกือบหมื่นนะนะตัวใหญ่
ไซส์นี้ ขนาดตัวนี้คุณยังขายตัวละพันเลย อืมถูกไหม อืม ใช่ลองคุยกับผมได้ ก็ค่อยมาต่อรองราคากันได้
เนี่ยทางเจ้าของฟาร์มจราเข้ตรงนี้นะ
เขาก็ยืนยันว่ามันไม่ได้อดอยากมันมีกิน

นี่คุณผู้ชมแต่ว่าคนที่ถ่ายคลิปเขาบอกดู

คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วคุณผู้ชมคอมเมนต์มาหน่อยในมุมคุณผู้ชมมองเรื่องนี้ว่ายังไง แต่เมื่อกี้อย่างที่บอกไปเจ้าของ
เขาบอกว่าถ้าผอมถ้าจระเข้ผอมมันจะเป็นไงรู้ไหม มันจะหัวโต ตัวจะลีบ แต่นี่ไปดู ใช่
ดูสิหัวมันไม่ได้โตไม่ได้เหลือแต่หัว คือเขาบอกว่ามันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ตัวมันโตขึ้นด้วยนะ ทีนี้ไป ใช่ฮะ
ถามประมงจังหวัดหน่อยค่ะที่ยืนอยู่ข้างเมื่อกี้
เขาบอกว่าจริงส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลประจำเลยนะ
ถ้าเกิดจราเข้ตายต้องมีการแจ้ง
เขาก็จะมาพิสูจน์มาถ่ายรูปมาฝังกลบ

เราก็เลยถามไงตอนนี้เหลือกี่ตัวคะท่าน
ซึ่งประมงจังหวัดบอกว่าตอนนี้เหลือ ยี่สิบแปด ตัว
แล้วมีเจ้าหน้าที่ของฟาร์มดูแลอยู่สองคน

แล้วยิ่งช่วงนี้นะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปดูได้แล้ว
นักท่องเที่ยวเข้าไปก็ซื้ออาหารให้บ้าง
แจ้งกับทางเจ้าของฟาร์มแล้วนะต้องติดป้ายบอกข้างหน้าด้วยนะ
ถ้าเกิดใครจะเข้ามาดูจราเข้ข้างในฟาร์มเนี่ยต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน
ไม่ใช่อยู่ใครจะเข้าออกก็ได้เดี๋ยวจะเป็นอันตราย
ซึ่งถ้าเกิดดูจากสภาพบ่อคุณสืบสกุล
จราเข้มันหลุดรอดไปข้างนอกไม่ได้หรอก
มันมีความมั่นคงแข็งแรงแต่คือที่นักท่องเที่ยวมาเห็นว่า
ทำไมมันผอมจังหรือเปล่าไม่ได้ให้อาหารหรือเปล่า
จริงมีคนให้อาหารตลอดไม่ได้อดนะคะ
แล้วจราเข้ทั้งยี่สิบแปดตัวไม่ได้ผอม
แต่เหมือนกับว่านักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเขาเห็นสภาพแบบนี้หรือเปล่า

ไม่แต่เขาก็ไปถ่ายรูปอื่นนะ
ก็ยังเห็นจราเข้มันดูเนี่ยตัวดำผอม

เป็นห่วงว่าจราเข้มันจะถูกทิ้งไว้
โดยมันไม่ได้กินอาหารมันกินกันเองหรือเปล่า
ค่ะแต่อันนี้ทางประมงจังหวัดทางเจ้าของฟาร์ม
เอาชี้แจงมาแบบนี้แล้วนะคะ
ประมงจังหวัดบอกว่าพื้นที่นี้ต้องปิดแล้วล่ะ
หมายถึงว่าปิดในการดูแลและใครจะเข้ามาเนี่ยต้องขออนุญาตก่อน ใช่
ฉะนั้นมันจะเกิดอันตรายอย่างคนที่มาถ่ายคลิปเอง

เพราะตอนถ่ายคลิปเขาบอกว่าตอนดึงเชือกจอราเข้นะ

จราเข้มันสามารถกระโดดขึ้นมางับหัวเขาได้เลย